รักใครรักมากอกหักแล้วเจ็บมาก
กินข้าวกับ น้ำตา มันเป็นยังไงเรา กินข้าวกับ น้ำตา

กิน ข้าวกับ น้ำตาเลยเหรอ คุณ การ ฉันสนใจ ตรงนี เคยเคย้เคยเคย เคยเคย

ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงคนแบบนี่นะเดี๋ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอย่าไปอย่าไปโยงนะ
ก็มีนะคือแบบถ้าเกิดว่าถึงขั้นแบบกินข้าวอยู่อะแล้วคือแม่นั่งอยู่ข้างหน้า
คือเรารู้สึกแย่ที่ว่าแม่ต้องมาเห็นภาพนี้อะนึกออกปะ
กินข้าวไปก็ อย่างนี้จริงๆนะ
อืม เฮ้ยฉันเคยเป็นนะฉันเคยอุ๊ย โอ๊ยพี่เคยเป็นปะ พี่เป็นปะ

ก็เคยเป็นในจังหวะที่เราต้องแบบต้องทำงานไปด้วยเราก็ต้องกินข้าวไปด้วย
แต่เราก็แบบโฮอัพความรู้สึกไม่ไหวอะ จริงๆขอต้อน
รับทุกคนเข้าสู่รายการศาลาคนเศร้านะ
เลยแล้วฮิวตัวเองไงอะ ให้เวลา
อะไร ทำครับ ผมเป็นคนกิจกรรมเยอะอยู่แล้ว ออกกำลังกาย เยอะแบบเล่น ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเหรออืม อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆที่ช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็มี
ครอบครัวแหละที่แบบน่ารักกับเรามากๆ

ดีครับดีครับพร้อมครับ แววตา
แต่ว่ามีคนเขาเมามาว่าลีลาการจีบหญิงของกันนภัทรเนี่ย

เลือก จีบฉันคนเดียวบนโลก คือ ผม
กั้นหายใจตายตรงนั้นเลย ดีมาก สงสาร อะเอาวะมา อะสมมติอะส่วนใหญ่เวลาแบบเจอเจอจีบเนี้ยทำไง เฮ้ยอย่าจับดี เล่น ก่อนนะ เธอ อ๋อ แล้วแต่

จับก็ได้ อะ เธอเห็นข่าวแล้วบ้างไหมอะเวลา อ่านพวก
โซเชียลอะไรเงี้ย แล้ว ก็เห็นนะ

เพราะว่าจริงๆอดีตเราเยอะมากกว่าเธออีก

ได้สิเพื่ออนาคต เฮ้ย เอาดิ

ห้า